ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยสามเณรวัยสิบสี่ปีพลัดตกท่าน้ำวัดโสธร
ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังกันค้นหาไปเลย
ตอนแรก ที่สองชั่วโมงก็ค้นหากัน ไป ครับอ่าฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอร่างนะคะ
พ่อแม่ต้องจุดธูปเลยขอองค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยช่วยให้เจอโดยเร็ว
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะประมาณสองทุ่มกว่า
เจ้าหน้าที่รับแจ้งก็มาเลยพร้อมชุดประดาน้ำนะฮะ
ดำกันอยู่ สองสาม ชั่วโมงคุณ น้ำก็ไหลเชี่ยว ดำกัน

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหาร
อยู่ในอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็มีการปฏิบัติการใต้น้ำนะคะ
งมลงไปค้นหานะคะ
ต่อมาทราบชื่อสามเณรที่ตกลงไป
ก็คือสามเณรไตรปานทองอายุสิบสี่ปี
เป็นสามเณรของโรงเรียนพระปริยติธรรมวัดโสธร

โดยเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำเนี่ยก็มีการวางแนวเชือกยาว สิบสอง เมตรนะคะ
ลมงมลงไปค้นหาตามน้ำไหล
แล้วก็งมตามแนวเชือกซ้ายขวา

แรงมากด้วย นะคะ แต่ร่วมๆสองชั่วโมงในปฏิบัติการครั้งนี้ ครับ
ก็ยังไม่เจอนะคะยังไม่พบร่างของสามเณร
แม่ของสามเณรต้องออกมาจุดทูปนะคะ

ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธรค่ะ
จุดทูบเก้าดอกไหว้ขอองค์หลวงพ่อโสธร
ขอให้เจ้าหน้าที่เจอร่างสามเณรโดยเร็ว
สุดท้ายอย่างที่เห็นค่ะ
กระแสน้ำที่เย็นแล้วก็ไหลเชี่ยว
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยุติการปฏิบัติการค้นหาไป
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่สามเณรนรินทร์รอดเดียวหรืออายุสิบสี่ปีนะคะ

สามเณรนรินแล้วก็กลุ่มเพื่อนสามเณรเนี่ย
รวมถึงสามเณรไตรที่หายไปเนี่ย
มักจะมาเล่นกันที่ท่าน้ำแห่งนี้เป็นประจำเลยครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยทุกคนมานั่งเล่นเสร็จแล้ว
กำลังจะเดินกลับเข้ากุฏิที่พัก
แล้วก็ต้องเดินผ่านท่าน้ำที่มีรั้วกั้น
สามเณรนารินคนเล่าเนี่ยเขาบอกเขาเดินมาคนแรก
แต่ว่าสามเณรไตรเดินมาคนสุดท้าย
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงร้องด้วยความตกใจ
หันไปดูอ้าวสามเณรไตรลื่นถลายตกท่าน้ำไปแล้ว
ใช่นะฮะตอนนั้นก็สามเณรไตรอยู่ในน้ำนะ
ชูมือชูไม้ขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าสามเณรรูปอื่นก็ยังเด็กอยู่นะ
แล้วก็บอกว่ายน้ำไม่เป็นด้วยก็เลยต้องรีบ
ไปตะโกนเรียกพระพี่เลี้ยง หรือว่าพระผู้ใหญ่ให้มาช่วยหน่อย
แล้วพอพระผู้ใหญ่ท่านมาถึงตรงนี้ปรากฏว่า
ไม่เห็นสามเณรไตรในน้ำแล้ว
จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนสามเณรรูปอื่นที่อยู่กันด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูเมื่อเช้าที่ผ่านมากันบ้างค่ะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีการวางแผนในการค้นหากันอีกรอบ ครับ
นางนภาปานทองอายุหกสิบสองปีค่ะ
ยายของสามเณรไตรเดินทางมาที่นี่พร้อมกับครอบครัว
มาจุดเกิดเหตุที่ท่าน้ำวัดโสธรวรา วรารามวรวิหาร
ก็มาจุดทูปนะคะไหว้ขอขมาพระแม่คงคา
ให้เปิดทางในการค้นหาร่างของสามเณรไตร

นางนภายายของสามเณรบอกว่า
ก่อนหน้านี้คุยโทรศัพท์กับสามเณรเกือบทุกวันในตอนค่ำ
เรื่องที่เนโทรมาเล่าครั้งสุดท้ายคือเรื่องของการเรียน
ยายก็เลยปลอบใจไปว่ามีปัญหาอะไรทนไปหน่อย
เดี๋ยวจบมสามก็จะให้ศึกแล้ว
สามเณรไตรอยู่มสองแล้วนะฮะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยยายก็ย้ำมาตลอดว่าไม่ให้ไปเดินเล่นบริเวณท่าน้ำ

แต่ว่าเนรไตรก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรเนรมากับเพื่อน
แต่ว่านางนภายายของเนรนี่ก็ตอบกลับไปว่า
ถึงเนรมีเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดพลัดตกลงไปเนี่ย

แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์นี้กับครอบครัวนะคะ
คือทางหลวงพ่อของวัดนะท่านก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ท่านบอกว่าจริงตรงสาราท่าน้ำเนี่ย
ก็เป็นสาราที่ทางด้านหลวงพ่อเองก็มีการตักเตือนสมเนรอยู่เสมอ
บอกว่าอย่ามารวมกลุ่มอย่ามาเล่นกันตรงนี้
เพราะกลัวจะตกน้ำตกท่าเป็นห่วงเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ตกน้ำจริงด้วยนะ

ทีนี้มาดูเรื่องของการปฏิบัติการค้นหาในวันนี้กันบ้างนะคะ

โดยนายไพโรจน์บุญฮิรันหัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำหน่วยกู้
ภัยฉะเชิงเซาให้เหตุผลว่าที่จะต้องเริ่มค้นหาตอนบ่ายเนี่ย
เพื่อต้องการให้ร่างของเนรลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
ตามระยะเวลาการคำนวณที่ตกลงไป
เพื่อที่จะได้ค้นหาร่างเนรได้สะดวกขึ้นค่ะ
โดยมีการวางแผนนำเรือเล็กสองลำออกค้นหา
วิ่งขนาบสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง
ระยะเริ่มจากท่าน้ำวัดขึ้นลงไปสามกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งเนรเป็นเด็กและมีน้ำหนักน้อย
คาดว่าร่างน่าจะลอยไปไม่ไกลจากระยะดังกล่าว
เดี๋ยวตามกันอีกครั้งนะคะว่าการค้นหาของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้เนี่ย
จะมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ ครับ